มันหันมาอ้าปากขู่ด้วยแล้วทีนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงกันฮะ
ก็ต้องเอารถเข็นของมาดันไว้มาบังไว้
ส่วนคนที่ถ่ายก็บอกว่าอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาสงสารเขา
แต่ทีนี้ก็ต้องเอาตัวเขาออกจากห้างสรรพสินค้าให้ได้
เพราะมันเกิดขึ้นภายในร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทภายในห้างสรรพสินค้า
ในจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เงินตัวทองตัวนี้มันตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณ
ไม่รู้ครั้งนี้มันจะเป็นข่าวออกสื่อต่างประเทศอีกหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ครับเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแล้วครับแล้วก็รอปภของห้าง
ก็ต้องมาช่วยกันแล้วครับแล้วก็ตัวเงินตัวทองนี้คุณ
เห็นว่ามันอ้าปากขู่แบบนี้แต่จริงดูเขาเหมือนไม่มีแรงแล้วนะ
ดูเหมือนมันไม่มีแรงแล้วนะ เจ้าหน้าที่เอาเชือกมามัดมันนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวคล้องปากมันนะครับมันก็สงบเสงี่ยมอยู่พอสมควร
จากนั้นก็ต้องลากตัวไปแล้วฮะไปปล่อยสู่ป่าย่าข้างทางนะครับ
ด้านเจ้าของร้านเปิดเผยว่างวดนี้เนี่ยตัวเลขชื่อร้านเนี่ย
ตัวเลขของร้านเนี่ยต้องมาแล้ว นะฮะแล้วก็ชื่อร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทเนี่ย
เอาตัวเลขยี่สิบนี้ก็ได้นะฮะเพราะเชื่อว่าเจ้าตัวเงินตัวทองมาให้โชคอย่างแน่นอน
แต่ดูเขาเริ่มหมดแรงไม่รู้เขาหิวหรือเปล่า
แต่ตรงพุงตรงช่วงตัวเขาใหญ่ดูน่ากลัวอยู่ดีอะค่ะ
ตัวใหญ่เหมือนกันแล้วดูตอนลากสิฮะโอ้โหไปลูกไปเข้าป่าลูกไปอย่ามา